สาลาวัดสาลาฟคงหรือว่ามีบ้านสวน

คุณลุงท่านนี้นะคะไปช่วยงานศพเพื่อนบ้าน

นั่งพักที่สาราริมทางสักนิดนึงละกัน
ปรากฏมันมีรังต่อหัวเสืออยู่แล้วลุงแกไม่เห็น

แตกรังมาเลยจริงค่ะคุณลุงแกไม่ทันเห็นนะคะ
นี่คือคุณลุงลำพวนเข็มบุภานะคะอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
คุณลุงแกเป็นชาวตำบลทรัพย์พระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ครอบครัวก็ต้องนำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับ คุณป้าบุญลาภภรรยาของคุณลุงลำพวนบอกว่า
ลุงเนี่ยไปช่วยงานศพที่วัดแล้วขากลับแวะพักสาราริมทางแต่ไม่ทันเห็นรังต่อ
ขาไปเตะโดนรังของมันต่อก็แตกรังออกมาแล้วรุมต่อยแบบโอ้โหเป็นร้อยตัว
ลุงแกก็วิ่งหนีกลับมาบ้านภรรยาบอกตอนแรกที่เจอนะโอ้โหมีรอยจ้ำเต็มตัวไปหมดเลยจากการถูกต่อต่อยอะค่ะ ครับ
คุณป้าแกก็รีบพาลุงไปส่งโรงพยาบาล หมอก็ให้ยาให้กลับมากินที่บ้าน อืม
ให้ยากลับมากินที่บ้านแต่อาการไม่ดีขึ้นเลยอีกวันหนึ่งก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนางรองค่ะ
สุดท้ายอาการสุดแล้วแกก็เสียชีวิตค่ะ เป็นแผลแดงจุดจุดจุดจุดเลยจ้ะ
ตามขาและหัวนี่ก็ต่อย ตามตามแขนตามขานี่หมดเลย
คุณลุงบอกไหมคะว่าตอนนั้นคุณลุงโดนตัวอะไรต่อย?
บอกว่าเตนจ้ะบอกว่าเตนบอกว่าเยอะมาก
คุณลุงกลับไปบอกคุณป้าว่าโดนแตนต่อย
จ้ะแต่แต่เองก็ไม่ได้เห็นนะจะว่าเป็นตัวเตนหรือว่าโตแต่แกบอกว่าเตน
ด้านกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนะคะพอได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลย
นี่ค่ะรังต่อหัวเสืออยู่นี่เบอร์เรอเทอร์เลย
โอ้โห เขาบอกรังเนี่ยขนาดสามสิบเซนติเมตรอะค่ะ
กู้ภัยก็ต้องใช้ไฟลนนะคะครับ
อันนี้ก็ตามกระบวนการวิธีเนาะใช้ไฟลนแล้วก็ค่อยงัดเอารังออกมา
โดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าโดนต่อต่อย
แล้วก็ต้องมีการเนี่ยค่ะกำจัดนะเนาะ
จากนั้นกู้ภัยก็ไปทลายรังต่อที่กำลังสร้างรังอยู่ตามสาราวัดอีกหลายรังเลย
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับชาวบ้านในลักษณะเดียวกันนี้ค่ะ
อ่อนเต็มเลยเนี่ยไปหลายรังเลยค่ะ
นี่โอ้โหนี่ที่เมนใช่ไหมเนี่ย

ก็ต้องใช้ไม้แล้วก็ใช้ไฟเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้ฮะ

ก็คือเอาง่ายก็ไล่ให้มันไปทำรังที่อื่นอะ
ด้านบน นอนอยู่ด้านบนก็คงจะไปโดนรังมัน

เพราะว่าเราพบผ้าขม้าเนี่ยวางอยู่บนสารา

ใครที่ต้องอยู่กระท่อมปลายนา
ใครมีบ้านสวนที่ไม่ค่อยมีคนไปอยู่

ในที่ที่บางทีเรามองไม่เห็น
แล้วพอถึงเวลาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

คือบางที่เนี่ยเขาก็จะเป็นความเชื่อ

เป็นเรื่องของต่อเตออะไรมาสร้างลงสร้างรัง
อันนี้เป็นในแง่มุมของเรื่องดีอะไรอย่างนี้

ต้องแจ้งแล้วก็ไล่กันก่อนนะฮะ